การตรวจสอบสนามมวยโดยเฉพาะสนามมวยลุมพินีที่ให้มีการจัดงานชกมวยโดยเฉพาะเมื่อหกมีนาคมที่ผ่านมา
จนมีการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะคะ
ทางเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกในฐานะนายสนามมวยลุมพินีที่ให้มีการจัดการชกมวยเนี่ยค่ะ
ถูกตั้งคณะกรรมการสอบล่าสุดมีคำสั่งจากผู้บัญชาการทหารบกให้พลตรีราชิตอรุณรังสี
เข้าไปช่วยราชการภายในบกทบนะคะ
เปิดทางให้คณะกรรมการสอบสวนรายละเอียดและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น

ก็อาจจะต้องมีการเข้าไปทำงานในส่วนของส่วนกลาง
แล้วก็ต้องมีการสอบสวนกรณีนี้นะคะ

ที่ต่างประเทศนะครับดูตัวเลขกันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ราย เสียชีวิตไปแล้ว แปดพันสองร้อยสิบห้า ศพนะฮะ โอ้โห ค่ะ แต่ต้องมาดูตัวเลขของสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะ
ดูตัวเลขผู้ป่วยนะคะแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้ารายนะคะคือมากที่สุดเราอาจจะเรียงลำดับผิดนะคะ
ไม่ได้เรียงตามมากน้อยเห็นไหม อ่าเราดูตามจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวนผู้เสียชีวิตตามผู้ป่วยเนี่ย
เราเรียงตามยอดผู้เสียชีวิต แต่ผู้ป่วยเนี่ยถ้าเยอะสุดในโลกนะขณะนี้นะฮะ สหรัฐ แต่ผู้ป่วยเรา
สหรัฐ แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เสียชีวิต หนึ่งพันสามร้อยสี่ ศพ อันดับหนึ่งแล้วอะ
จีนนะครับที่เคยมีตัวเลขเยอะที่สุดทั้งผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะฮะแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว สามพันสองร้อยเก้าสิบสอง ศพเพราะว่าเขาคุมได้แล้ว
แล้วเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าจริงแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีประชากรน้อยกว่าจีนเยอะมากเลยนะคะ
แต่ตอนนี้ตัวเลขผู้ป่วยโอ้โหอันดับหนึ่งแล้ว
สเปนก็ผู้เสียชีวิตอันดับสองในขณะนี้นะครับส่วนไทยเราเนี่ยยังต้องร่วมมือกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
แน่นอนว่าเราอยากฟังข่าวดีสัญญาดีเป็นแนวโน้ม
ถ้าเรายังร่วมมือแบบนี้อีกนู่นสองอาทิตย์ขึ้นไปมันถึงจะเห็นผลว่าจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น
เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านต้องเข้มงวดเป๊ะเหมือนเดิมเลย
เพิ่งเริ่มดีขึ้นแล้วก็อยากจะให้ดีขึ้นต่อเนื่องตามลำดับนะคะ